เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเอามีดไปจ้วงแทงผู้หญิงบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่าเห็นผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีแฟนค่ะ
แล้วเขาก็ไปหลงรักผู้หญิงคนนี้แต่พบว่ามีแฟนแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เลยไม่พอใจเมื่อเช้านี้เองค่ะ
ตำรวจสืบสวนสนเพชรเกษมนะคะจับกลุ่มตัวนะคะนายโทน
อายุสามสิบแปดปีคนนี้แหละค่ะไปก่อเหตุแทงนายนิรันดร์
อายุสามสิบหกปีบาดเจ็บสาหัส
คนที่ถูกแทงนี่เป็นผู้ชายนะคะเกิดเหตุเมื่อตอนตีห้าวันนี้นี่เองค่ะ
ซึ่งตำรวจเนี่ยรับแจ้งว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็พอไปถึงพบนายนิรันดิ์ถูกแทงที่ท้องหลายแห่งเลยค่ะ
นอนเลือดท่วมตัวนะคะ
หลังจากช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลแล้วเนี่ยผู้เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
คนที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือในโทนแทงเสร็จก็หลบหนีไปนะคะ
ตำรวจตามไปค่ะจนสุดท้ายไปเจอในโทน
ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุนะคะแต่ว่าท่าทางเนี่ยมีพิรุษลุกลีลุกลน
แล้วก็ที่ขาที่ขากางเกงเนี่ยมีคราบเลือดเปื้อนด้วย
ตำรวจก็ค้นตัวก็เจอเลยค่ะ
มีดยาวประมาณฟุตหนึ่งนะคะซ่อนอยู่ที่เอว
แล้วก็เจอโทรศัพท์มือถือของนายนิรันดิ์อยู่ในกระเป๋าสะพายของนายโทนด้วย
ก็ยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุจริงแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือเขาติดมือมาด้วยค่ะ
สาเหตุเนี่ยนะคะมาจากที่ในโทนเนี่ยนะคะซึ่งซึ่งตามรายงานบอกว่าเป็นคนเร่ร่อนอยู่แถวนั้นน่ะนะคะ
แอบชอบแฟนสาวของนายนิรันดิ์นะคะ
ซึ่งปกตินายนิรันดิ์เขาจะมาจัดร้านขายของตอนตี๕
แฟนเขาจะมาตอนประมาณเจ็ดโมงเช้าเขาขายกับข้าวใส่บาทอยู่
ปรากฏว่านายโทนน่าจะเกิดหึงหวงที่ทั้งสองคนเป็นแฟนกัน
ก็เลยมาดักแทงนายนิรันดิ์จนบาดเจ็บค่ะ
ตำรวจดำเนินคดีนะคะข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรและลักทรัพย์ด้วยค่ะ